ไปดูเหตุการณ์ที่สุราษฎร์ธานีหน่อยค่ะคดีที่ยิงพ่อค้ารับซื้อทุเรียนนะคะ
แก๊งทวงหนี้โหดเนี่ยขับฟอร์จูเนอร์ไปยิงเสียชีวิตคาบ้านคุณผู้ชมคะ
ตำรวจภูทรท่าชนะค่ะก็ไปตรวจสอบเหตุการณ์นี้นะคะ
ที่ตำบลคันทุลีอำเภอท่าชนะจังหวัดสุราชธานี
ตรงนี้เนี่ยเป็นบ้านปูนชั้นเดียวอยู่ในสวนผลไม้ห่างจากถนนประมาณสองร้อยเมตร
ข้างบ้านพบศพนายธนงศักดิ์นาคเปลี่ยวค่ะถูกยิงที่แขนขวานะคะแผ่นหลัง
แล้วใกล้กันก็พบอาวุธปืนขนาดจุดสี่ห้านะคะตกอยู่หนึ่งกระบอก
ห่างไปสองเมตรพบแมกกาซีนบรรจุกระสุนเต็มแม็กซ์ตกอยู่
คือจากการสอบสวนเนี่ยทราบว่านายธนงศักดิ์มีอาชีพรับซื้อทุเรียน
แล้วก่อนที่จะเกิดเหตุเนี่ยนายธนงศักดิ์ก็กำลังเตรียมจะพาคนงานไปรับซื้อทุเรียนตามปกตินั่นแหละ
มีคนร้ายซึ่งเป็นผู้ชายสี่ผู้หญิงสอง เข้ามาแล้วก็มาคุยกับนายธนงศักดิ์
จับใจความประมาณว่าคุยอะไรเกี่ยวกับเงินสามล้านนี่แหละแล้วก็มีปากเสียงกัน
นำไปสู่การทำร้ายร่างกายแล้วก็เอาปืนยิงจนนายธนงศักดิ์ล้มลง
หลังจากนั้นคนกลุ่มนี้ก็ขับรถหลบหนีไปค่ะ ไม่มีปัญหาเลย อืมแกเป็นคนบันเปลือปกติ ค่ะทำเรียนอย่างเดียว ลูกเล็กเองเรียนอยู่บนรถเลย ทำเรียนทุกวันจะไปหาเรียนให้เฒ่าแก่ ไปก็ไม่ไปทำที่จันทร์เดี๋ยวนี้มากลับมาอยู่บ้าน ทำเนี่ยอืม ครับ
ซึ่งเบื้องต้นเนี่ยนะคะตอนนี้เจ้าหน้าที่ได้เบาะแสของคนร้ายแล้วนะคะ
พบว่าเป็นกลุ่มนายทุนจากจังหวัดตรังแล้วก็เป็นเพื่อนกับผู้เสียชีวิตด้วยมาลงทุนซื้อทุเรียนด้วยกัน
ก่อเหตุเสร็จแล้วเนี่ยยังหลบหนีอยู่ในพื้นที่

ตั้งจุดสกัดแล้ว ปรากฏว่าตำรวจก็ได้ข้อมูลว่ารถที่ใช้ก่อเหตุมีสองคัน
สีขาวคันหนึ่งสีแดงคันหนึ่งขับเข้าไปในบ้าน
ก็สกัดจับกลุ่มคนร้ายที่ถนนเอเชียสายสี่หนึ่งนะคะ
ปรากฏว่าไปเจออุบัติเหตุกระบะอีซูซูตอนครึ่งสีขาว
เนี่ยทราบว่านายจีรศักดิ์เนี่ย เป็นหนึ่งในกลุ่มผู้ก่อเหตุ
ก็เลยอายัดรถคันนี้เอาไว้นะคะแล้วก็ส่งตำรวจคุมเข้มผู้บาดเจ็บนะคะจัดกำลังตำรวจค้นหาอาวุธปืน
และกระสุนในที่เกิดเหตุก็ปรากฏว่าพบกระสุนจำนวนมาก
แมกกาซีนหนึ่งอันแล้วก็เศษรถด้วยนะคะเบื้องต้นนายจิรศักดิ์ให้การภาคเศษอ้างว่า
ไปบ้านที่เกิดเหตุด้วยจริงแต่ไม่รู้ว่าจะไปก่อเหตุ
พอเกิดเหตุแล้วต่างคนก็ต่างแยกย้ายหลบหนีเขาก็ขับรถมากับเพื่อนอีกคนนึง
พอประสบอุบัติเหตุก็ไม่รู้ว่าเพื่อนคนอื่นหลบหนีไปทางไหนค่ะ